เรื่องของผู้หญิงอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นชาวนครราชศรีมาไปร้องหมอปลาค่ะ
พอขึ้นชื่อว่าหมอปลาต้องไปเกี่ยวกับพระอีกแล้วผ้าเหลืองอีกแล้วค่ะ
บอกว่าถูกพระในวัดใกล้บ้านบุกคมขืนถึงบ้านค่ะ
ข่มขืนห้าถึงหกครั้งประมาณนั้นจนเธอเนี่ยคือโรคซึมเศร้ากำเริบค่ะ
นี่แหละค่ะนางใบเตยนามสมมุตินะคะอายุสี่สิบสามปีผู้เสียหายชี้ให้ดู
ที่เห็นอยู่นี้เธอบอกว่าคือคราบอสุจิในห้องนอนและเสื้อผ้า
อ้างว่าถูกพระชาคริสต์อายุสี่สิบเจ็ดปีที่อยู่วัดใกล้บ้านข่มขืน
จนอาการป่วยโรคซึมเศร้าของเธอกำเริบค่ะ
วัดนี้มาทำบุญประจำส่วนพระชาคริสเพิ่งย้ายมาต้นเดือนกุมภาพันธ์
มีการฝากให้เย็บจีวอนแล้วก็ขอเบอร์ติดต่อกันไว้
ก็ติดต่อกันเป็นประจำจนกระทั่งต้นเดือนมีนาคม
บอกว่าพระชาคริสต์บุกมาข่มขืนถึงบ้าน
ทั้งที่ร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครได้ยินตอนนั้นอยู่บ้านคนเดียว
แล้วตลอดหนึ่งเดือนถูกข่มขืนราว ห้าถึงหก ครั้ง
บางครั้งเนี่ยงัดประตูจนพัง
ตอนนี้เธอบอกกลัวมากจนอาการป่วยซึมเศร้ากำเริบ
โทรศัพท์ขอร้องพระรูปนี้ว่าอย่ามาอีก
แฟนนุ่มของเธอทราบเรื่องก็ไปโวยวาย
จนพระชาคริสเนี่ยต้องย้ายไปจำวัดต่างอำเภอ
จำวัดต่างอำเภอก็ยังเขียนจดหมายถึงเธอบอกว่าคิดถึงอยู่เสมอ
และจะไปทำธุระที่บ้านเธอด้วย
นี่ค่ะโอ้เอาจดหมายมาให้ดูด้วย
ล่าสุดค่ะวันนี้หมอปลาทนายภัยศาล
พาผู้เสียหายบุกไปเลยค่ะ
ไปวัดที่พระชาคริตย้ายไปจำวัดนั่นแหละค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา แต่ไม่เจอค่ะ พระชาคริตหลบไป
บ้านญาติซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดก็เลยตามไปนะคะไปนิมนต์กลับมาคุยกันที่วัด
พอพระชาคริสเผชิญหน้ากับนางใบเตยนี่โอ้โห

ตามรายงานผู้สื่อข่าวบอกว่ามีมือไม้สั่นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ มีหลักฐานครบทุกอย่างไม่ใช่กล่าวหาลอยๆอย่าไปทำลายคนอื่นอีกเลย มันเสียความรู้สึก

ตาบาป ไม่ได้ทำลายคนอื่น ไม่ตำเลย อืมก็แค่นั่งคุยจะไปทำลายคนอื่นได้ไง หลักฐานมีพร้อม
เข้าไปในห้องยังไงเข้าไปในห้องอุ้มอุ้มเข้าไป

ค่ะร้องด้วยแล้วก็อุ้มเข้าไปลากแขนลากขาก็ฉุดลากเข้าไป

นี่ค่ะผ้าผืนนี้ที่เขาเอาเช็ดของเขา
รอยสักข้างหลัง เป็นอะไร
ข้างหน้านี่จะโดนกัดโดนกัดที่
นมทางนี้แหละค่ะ มีไหม โทษโทษนะลุง มีไหม มีแล้วเพราะว่า เป็นเดือนแล้ว อ๋อคือไม่ได้กัด นานแล้วอันนี้ โอ้โหนี่ค่ะเธอเอาหลักฐานมายืนยันเลยค่ะ
เอาผ้าที่ใช้เช็ดคราบอสุจิให้พระชาคริสดู
แล้วท้าเลยเปิดเลยค่ะ
จีวอนให้ดูบริเวณหัวนมด้านขวาซึ่งมีรอยกัด

แต่ปรากฏว่าพอเปิดดูไม่พบรอยนั้น
โดยบอกว่าเวลามันผ่านมานานแล้ว

พระชาคริสยอมรับบอกไปบ้านใบเตยจริง
แต่ไม่เคยอยู่ด้วยกันสองต่อสอง
แล้วก็ยอมรับด้วยว่ารู้สึกดีและแอบชอบนางใบเตย

เพราะเห็นว่านางใบเตยก็มีท่าทีชอบเหมือนกัน
เคยคุยกันไว้ว่าจะลาศิกขา

นางใบเตยเนี่ยยังเรียกเงินสี่หมื่นบาทด้วย
แต่ปฏิเสธนะคะเรื่องข่มขืน
ไม่เคยข่มขืนหรือล่วงละเมิด

พระชาคริสบอกไม่ใช่ของตัวเอง

และขอให้ไปพิสูจน์กันทางกฎหมายค่ะ

บอกว่าพระชาคริสต์นั้นถูกสำนักพุทธ

แต่เจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่ได้มั่วศรีกา

แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องตรวจพิสูจน์คราบอสุจิก่อนนะคะ

ถ้าไม่ตรงก็ต้องคืนความเป็นธรรมให้พระชาคริสต์
แต่ถ้าตรงก็ต้องถือว่ามีความผิด
และต้องศึกตามขั้นตอนต่อไปค่ะ